สวัสดีครับ ด้วยสถานการณ์ที่โรคโควิด สิบเก้า ยังระบาด

ที่บางทีบางสโมสรนะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้
ก็ออกมาแสดงสปีริตนะครับด้วยการ

เพื่อที่จะนำเงินส่วนนั้นไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศลดเงินเดือนของบุคลากรทุกฝ่าย
รวมถึงอากิรานิชิโนกุญสือทีมชาติไทยจำนวน ห้าสิบเปอร์
เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ชี้แจงถึงสาเหตุการลดเงินเดือนในองค์กรว่า
ขณะนี้สมาคมเองเนี่ยไม่มีรายได้เข้ามาสนับสนุน
ในช่วงที่ทุกภาคส่วนต้องหยุดกิจกรรมจากการแพร่ระบาดของโรคในครั้งนี้
อย่างไรก็ตามตลอดช่วงวิกฤตการณ์ในช่วงนี้นะครับในฐานะของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้ตัดสินใจไม่ขอรับเงินเดือน
แล้วก็จะได้ให้ฝ่ายการเงินนำเงินส่วนนี้ไปจัดสรรเป็นค่าอาหารแก่พนักงานสมาคมและบริษัทไทยลีกทุกคนครับ
ส่วนผลกระทบที่หลายทีมในไทยลีกนั้นเริ่มตัดเงินเดือนนักฟุตบอลเนี่ยหลังจากหยุดการแข่งขันจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โปรลิสเทโร เอฟ ซี ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปทำการสอบถามมาแล้วก็ได้รับการเปิดเผยมาว่า
ขณะนี้ยังไม่มีนโยบายลดเงินเดือนนักฟุตบอลและสตาฟโค้ชเนื่องจากเล็งเห็นว่านักฟุตบอลนั้นยังคงมีการฝึกซ้อมและรักษาความฟิตอยู่ที่บ้านตามโปรแกรมที่วางไว้
อีกทั้งถ้าหากผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
อย่างไรก็ตามทางสโมสรก็จะมีการประเมินสถานการณ์และหากมีการเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งให้นักเตะได้รับทราบทันทีนะครับ